มีคุณลุงคนหนึ่งครับเขาใส่ชุดลายพางดูท่าทางใจดีพี่
เขาจูงรถมอเตอร์ไซค์เก่าคันหนึ่งมาจากทางบริเวณนี้
เขาก็ทักทายกับทางเพื่อนผมนะครับ
พอจบบทสนทนาเนี่ยคุณลุงแกก็จูงรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
แล้วก็มาเรื่อยแล้วอ้อมไปทางด้านหลังครับผม

แต่ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางตันพี่แจ๊ค
พอหนึ่งเขาหันไปเห็นจังหวะนั้นนะพี่
คือด้วยความที่พกกลิดเงินอยู่ที่ด้านหลัง
เขาเลยล้วงไปเตรียมจะชักออกมา
แต่ว่ามันมีมือครับเย็นมาจับที่ข้อมือ
ทีนี้เขาก็เลยหมุนตัวกลับไปพี่
แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือเป็นคุณลุงครับ
แกก็พูดว่าอย่าไปแทงมัน เดี๋ยวมันตามถึงบ้าน อุ้ย

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

อย่าเก็บความสยองนี้ไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมานะครับที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสถานีผีดุของเราค่ำคืนวันนี้
คุณผู้ชมที่ชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับป่า
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
ส่วนแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาสร้างความหลอนให้กับคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เคยโทรมาเล่าเรื่องพี่มาอยู่กับหนูไหม
และครั้งนี้เข้ามาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้น
อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับ
ยินดีต้อนรับคุณเชฮะ

ปกติเราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

ตื่นเต้นพี่ตอนนี้เริ่มหลงรักพี่แล้วฮะ

เดี๋ยวนะผมถามแขกรับเชิญทุกคนครับว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของผีวิญญาณและมีความเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

คุณเชเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์?

จากประสบการณ์ที่เคยมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

และครั้งนี้ก็มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่มันเกิดขึ้นในป่าป่ะ

นี่เป็นประสบการณ์ของเพื่อนที่ชื่อว่าหนึ่งนะครับ

เหตุการณ์เนี่ยจะพาพี่แจ๊คครับย้อนไปเมื่อสี่ปีก่อน

ครับคือก่อนหน้านี้จะมีแชร์ไปเป็นประสบการณ์ทางเหนือ

ใช่ครับเป็นจังหวัดหนึ่งแล้วกันครับของทางภาคใต้
เรื่องเนี่ยเริ่มต้นแบบนี้ครับก็คือว่าเพื่อนผมที่ชื่อว่าหนึ่งเนี่ย
เขามีงานอดิเรกอย่างหนึ่งครับก็คือการตกปลา ครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแสวงหาแหล่งน้ำในการตกปลาเนี่ยไปเรื่อยๆครับ
วันนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์แรกซึ่งทั้งหมดที่ผมจะมาถ่ายทอดวันนี้มีทั้งหมดสามเหตุการณ์ ครับ ครับ
เหตุการณ์แรกเนี่ยย้อนไปเมื่อ สี่ ปีก่อนช่วงเดือน ห้า ครับพี่ ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองนะครับ เพื่อนผมเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเข้าไปในป่าครับพี่
แต่ว่าตรงนั้นจะเป็นแหล่งใหม่ แล้วก็เป็นพื้นที่ใหม่เลย มันไปเจอกับทางแยกครับผม อ่าทีนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดีเลือกระหว่างซ้ายกับขวา อืม
แต่ว่าพอดีว่าเส้นทางในทางซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีถนนแล้วก็สะดวกกว่าครับก็เลยตัดสินใจไปในทางซ้ายก่อน

พอขับรถไปเรื่อยนะครับก็จะมีผ่านเหมือนกับเป็นศูนย์พิทักษ์พันธ์สัตว์ป่าครับ ครับแต่ว่าเพื่อนผมพอเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาก็อ่าโอเคก็มีอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจมากครับแล้วก็ เดินหน้าต่อไปครับผม
จนพอไปเรื่อยเนี่ยก็เหมือนเห็นมาแล้วครับผมเป็นลางว่าตรงนี้มันมีเป็นแหล่งน้ำครับเขาก็เลยไปหาที่เหมาะครับเพื่อจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วตรงนี้คือผมขออนุญาตอธิบายในส่วนของตัวพื้นที่สักเล็กน้อยนะครับให้โปสิชั่นหรือว่าตำแหน่งของผมตรงนี้เป็นเหมือนเพื่อนที่ผมกำลังตกปลายอยู่นะครับด้านหน้าตรง

จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตกปลายอยู่นะครับระยะเวลามันก็เพลินครับผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่ากว่าครับพี่ที่นี้เนี่ยมีคุณลุงคนหนึ่งครับเขาใส่ชุดลายพางดูท่าทางใจดีพี่ใช้ลายพางเหมือนลายทหารใช่ครับผมเขาจุงรถมอเตอร์ไซค์เก่าคันหนึ่งมาจากทางบริเวณนี้นะครับมาเรื่อยครับแล้วก็มาหยุดพอหลังจากที่เขาหยุ

จริง ๆ แล้วในภายหลังเนี่ยก็คือว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าครับผมก็คือเป็นเส้นทางตรงที่ผ่านมา ก็เลยถามต่อเอาแล้วเป็นลูกหลานใครชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันไปครับผมพอได้คุยกันไปนะ ครับก็เข้าใจว่าเออเหมือนจะรู้จักกับญาติของทางเพื่อนผมเหมือนกันครับพี่ใช่ครับผม ออืมอืมคนกันเองซะงั้น เออ พอจบบทสนทนาเนี่ยคุณลุงแกก็จูงรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มาเรื่อยๆแล้วอ้อมไปทางด้านหลังครับผม
แล้วก็เข้าไปในพุ่มไม้พี่ หลังจากนั้นหนึ่งเขาก็อะโอเคก็ ไปสนใจกับการตกปลาต่อนะครับ เขาก็ตกปลาผ่านไปเรื่อยๆครับประมาณสักชั่วโมงเศษๆพี่จนเริ่มรู้สึกตัวแล้วเฮ้ยมองไปฟ้าเริ่มเป็นสีส้มๆฮะ ใช่ครับพี่ ทีนี้ก็เออเก็บอุปกรณ์กลับดีกว่า พอหลังจากเก็บออืม โอ้ เริ่มเย็นแล้วอืมุปกรณ์แล้วเนี่ยคือหนึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ย ทางที่ลุงแก

ก่อนที่จะไปเนี่ยเขาก็แวะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เห็นทางพี่เจ้าของร้านแกว่างๆอยู่ก็เลยตะล่อมลองถามดูทีนี้พี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็บอกว่าอืมเรื่องนี้พี่ก็ไม่ชัวร์นะ แต่ว่าพี่ได้ยินคุ้นๆมาจากพี่ร้านขายขออา งชำ ครับหนึ่งเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองแวะไปร้านขายของชำต่อ หลังจากที่แวะไปร้านขายของชำนะ อา ครับ
คือเขาก็เนียนนะพี่ไปซื้อน้ำซื้อหนมนะครับแล้วพอเห็นพี่เขาว่างอ่ารอบนี้ก็เอาใหม่อีกก็ถามทางพี่ร้านขายของชำเนี่ยแกก็เลยถ่ายทอดเนื้อหาให้ฟังว่า อืม ลุงคนนี้นะ คือแกน่าสงสาร ตัวแกเสียชีวิตจากอุบัติเหอืม ตุ ก็คือ ลื่นถลายแล้วก็ตกไปตอนช่วงน้ำหลาก ครับก็เลยทำให้เสียชีวิตแล้วก็เวลาตอนที่แกยังมี อืม ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยได้มีการเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกพี่เขาฟังครับ
พี่เขาบอกว่าโอ๊ยน้องตรงนั้นคนเขาเจอกันเยอะแล้ว
แต่ว่าแกใจดีนะแกไม่มีอะไรหรอกครับ
ทีนี้ด้วยความที่มันคุยกันถูกคอพี่
แล้วหนึ่งเขาก็อยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ครับ
เขาเลยแบ่งปันเครื่องดื่มให้พี่เขาไปขวดหนึ่ง
หลังจากนั้นพี่เขาก็เลยนำรูปภาพของคุณลุงมาให้ดู
ก็เห็นหน้าตรงเป๊ะพี่

ใช่เลยฮะแล้วก็มาพร้อมกับชื่ออะไรอย่างนี้
แต่ว่าชื่อนี้ขอสงวนแล้วกันนะครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งเขาก็โอเคครับ
ได้เดินทางต่อเข้าไปที่จุดตกปลา
แล้วก็จำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอคุณลุง

เขาก็มีจิตระลึกว่าอ๋อคุณลุงก็น่าจะอยู่บริเวณนั้น
ก็เลยเปิดฝาขวดแล้วก็เอาไปวางไว้ให้ครับ
เหตุการณ์ก็จะจบในส่วนของเรื่องแรกประมาณนี้ครับผม

เหมือนแกก็คือมาผ่านมาเห็นแล้วก็มาทัก
สมมุติว่าถ้าตอนนั้นเพื่อนของคุณเช
ไม่ได้ตกปลาเพื่ออนุรักษ์อะไรอย่างที่บอก

แกอาจจะมาอีกแบบนึงก็ได้
เพราะดูเหมือนว่าแกก็ทำงานอยู่ในส่วนของการพิทักษ์อุทยาน

มาดูเจตนาแหละไม่งั้นแกไม่ถามหรอก
ถ้าบอกอ๋อผมตกเล่นครับเอามันเอาสนุก
ผมว่าเพื่อนคุณเชน่าจะโดนอีกแบบหนึ่ง

เรื่องที่สองนะครับจะเกิดขึ้นในสถานที่เดียวกันนะครับ

ตอนนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ประมาณช่วงบ่ายแล้ว
ทีนี้เนี่ยหนึ่งเขาก็จะไปหาเส้นทางในการตกปลาเหมือนเดิม
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือมีสมาชิกมาเพิ่มครับ
ก็คือมีน้องของหนึ่งเขาแวะมาหา
ก็คือจะมีน้องแล้วก็มีเพื่อนน้อง

ด้วยความที่หนึ่งกำลังจะออกไปตกปลา
แล้วก็ได้พูดคุยกับเด็กไป
เด็กก็ตื่นเต้นครับว่าพี่ผมขอตามไปด้วยอะไรอย่างนี้
พอหนึ่งเขาเห็นว่ารอบนี้คือไม่ได้ไปคนเดียวแล้ว
มีน้องไปด้วยก็เลยติดของไปด้วยครับ
ก็จะมีพกเป็นกริดเงินแล้วก็เหรียญครุฑ
หลังจากนั้นก็อะมอเตอร์ไซค์พร้อมน้ำมันพร้อม
ก็โอเคเดินทาง เดินทางไปครับ
รอบนี้เนี่ยคือหลังจากจบเหตุการณ์แรกไปเนี่ย
หนึ่งเขาก็ไปซอกแทรกตามเส้นทางทางซ้ายเนี่ย

คือรอบนี้ก็เลยอะพอมาถึงทางแยกตรงนี้

ครับคือทางขวาเนี่ยนอกจากมันจะรกแล้วนะพี่แจ๊ค
คือหน้ากว้างเนี่ยมันยังแคบด้วย
คือหน้ากว้างเนี่ยขนาดประมาณครึ่งเมตรเท่านั้นเองครับ

แล้วก็บรรยากาศนะครับพอเข้าไปเรื่อย

แล้วก็พอได้เข้าไปนะครับบริเวณทางขวาเนี่ยก็จะเป็นป่าทึบครับ
แต่ว่าบริเวณทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแหล่งลำทาน
แล้วก็มีเป็นเนินหินเป็นอะไรพวกนี้ครับแนวธรรมชาติ
มันก็เลยจะสามารถที่จะเหมือนแวะเป็นจุดเพื่อจะตกปลาได้ครับ
พอแวะไปเรื่อยนะพี่ด้วยความที่รู้สึกว่า
มันมีปลาน้อยจังเลยว่ะอะไรอย่างนี้
ทางหนึ่งก็เลยได้บ่นครับพอบ่นออกมาแบบนั้นปุ๊บเนี่ย
เพื่อนน้องเขาได้ยินก็เลยแนะนำบอกว่า
ที่หนึ่งนะเข้าไปข้างในอีกหน่อยตรงนั้นปลาชุมเลยครับหนึ่งก็เลยเอองั้นเดี๋ยวเองบอกพี่แล้วกันนะว่าตรงไหนทีนี้ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเข้าไปต่อ
พอขับเข้าไปเรื่อยเนี่ยคือมองจากไกลนะครับผม
ผ่านไประยะทางเกือบประมาณหนึ่งกิโลนะพี่
เห็นเป็นเหมือนบ้านฮะ หลังหนึ่งเป็นบ้านไม้ครับ
แล้วพอเข้าไปใกล้ใกล้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกเพราะว่า
มันมีเป็นพวกรูปปั้นเสือครับหลายขนาด
มีทั้งเล็กกลางใหญ่ ครับผม ครับ

พอใกล้จะเข้าไปถึงเนี่ยทางเพื่อนน้องเนี่ย
ก็เลยบอกว่าพี่จอดแป๊บนึง
เดี๋ยวผมไหว้ทางเจ้าพ่อเสือก่อนครับ
ก็คือเป็นสารเจ้าพ่อเสือพี่ตรงนั้นครับ
ก็เลยจอดรถไปแต่ด้วยความที่
หนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีความเชื่อในในศาสนา
คนละศาสนานะครับเขาก็เลยไม่ได้ไหว้ครับผม
เขาก็รอให้น้องเด็กเนี่ยไหว้กัน
พอหลังจากนั้นก็พาเด็กขึ้นรถมา
แล้วก็เดินทางต่อลึกเข้าไปครับ
ประมาณสักสองกิโลครับ
พอสองกิโลเนี่ยก็จะไปถึงจุดที่
เพื่อนน้องเนี่ยบอกว่าตรงนี้มันปลาชุมนะครับ
ตัวสถานที่จะหน้าตาประมาณนี้ครับพี่
พอเข้าไปถึงใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นป่านะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวลำธารครับ
แล้วด้านหน้าตรงนี้พี่มันจะเป็นสะพานปูนนะครับ
หนึ่งเขาก็หาที่เหมาะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้
แล้วก็เดินข้ามฝั่งไปครับ
พอเดินข้ามฝั่งไปเนี่ยตรงฝั่งนี้มันจะเป็นบริเวณต้นน้ำนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณปลายน้ำ
เด็กเนี่ยเลือกที่จะไปบริเวณปลายน้ำครับ
คือไปเล่นแล้วก็ไปหาจับปลากัน
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่บริเวณต้นน้ำครับผม

ทีนี้เนี่ยระหว่างที่กำลังตกปลาอยู่พี่
มันผ่านไปคือหลังจากคือเหตุการณ์เนี้ย
มันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงบ่ายสองใช่ไหมครับ
แวะตามจุดต่างเวลามันก็เดินไปเรื่อย

มาถึงตรงนี้ประมาณห้าโมงเย็นครับ

ทีนี้มันมีสิ่งที่แปลกเกิดขึ้นครับ
ก็คือว่ามีเสียงเรียก
หนึ่ง อืม ครับ

คือต้นเสียงเนี่ยมันจะอยู่บริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้

เพราะเหมือนแบบอยู่ในป่าอย่างนี้พี่มันความเชื่อว่า

เขาก็มันเริ่มมีอะไรแล้ว

เฮ้ย เก็บกันได้แล้ว

ก็ยังเล่นยังอะไรกันอยู่ครับ
เวลามันก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่งครับผม
ก็มีเสียงดังมาอีกรอบแล้วพี่

แล้วก็ตอนนี้

แต่สิ่งที่มันน่าตื่นเต้นไปมากกว่านั้นคือ
หลังจากที่น้องน้องกำลังวิ่งออกมาครับ อืม
มันมีลักษณะของ
ผมควรเรียกว่ามันเป็นอ่ามนุษย์นะพี่
คือเป็นตัวขาวผิวซีดนะครับ
ลักษณะก็คือแขนขาเนี่ยจะยาวเรียว
แล้วก็มีเหมือนลักษณะเป็นกงเล็บอะพี่

แล้วก็ไต่มาตามน้ำอะพี่
มันตายอยู่บนน้ำมันวิ่งมาบนน้ำอย่างนี้เหรอ คือ

แล้วเสร็จแล้วมันก็ไต่มาตรงน้ำอะครับ

ทีนี้เด็กก็รีบวิ่งหน้าตั้งออกมาครับผม
พอหนึ่งเขาหันไปเห็นจังหวะนั้นนะพี่
คือด้วยความที่พกกริดเงินอยู่ที่ด้านหลัง
เขาเลยล้วงไปเตรียมจะชักออกมา
แต่ว่ามันมีมือครับเย็นมาจับที่ข้อมือ
ก็คือแบบเฮ้ยหนึ่งเขาอะไรวะ
ทีนี้เขาก็เลยหมุนตัวกลับไปพี่
แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือเป็นคุณลุงครับ

ครับแกยิ้มให้พี่
เสร็จแล้วแกก็พูดว่าอย่าไปแทงมัน

แล้วก็ในใจเขาตอนนั้นคือเราต้องปกป้องเด็ก

ยังไงถ้ามันไม่ทันไงก็ต้องต้องทำอะครับ

หนึ่งเขาก็เลยหันไปครับเตรียมจะไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์

แต่ว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงอะพี่
คันเดิมมาจอดเทียบข้างอยู่

ครับแล้วทีนี้เนี่ยหนึ่งเขาก็อืม
ก็โอเคเดินไปครับพอข้ามสะพานไปเสร็จก็
สตาร์ทรถโดยที่มือก็ยังถือกริดอยู่นะพี่

น้องก็ขึ้นมาปุ๊บก็บิดออกมาเลยครับพี่
พอบิดออกมาด้วยโหทางที่มันแคบอะนะพี่
แล้วก็ป่าก็ลกทึบนะครับ
แล้วก็โหทางก็เป็นแบบมีหินมีอะไรมันอุปสรรคลำบากอะพี่
ก็ขับออกมาได้เรื่อยครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็มีเสียงกริ้งกริ้งกริ้งครับ

แล้วก็พอมองกระจกหลังไปเห็นไอ้ตัวนั้นกำลังไล่อยู่

แล้วก็ขับรถออกมาเรื่อยเลยพี่

อย่างที่ผมได้บอกไปก็คือว่าระยะทางเนี่ยมันประมาณสองกิโลจากศาลเจ้าพ่อเสือใช่ไหม
มันควรจะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาที
แต่ว่าหนึ่งเขาบอกว่าในภาวะตรงนั้นเขาบิดไปเนี่ย
มันใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าพี่

และสิ่งที่มันบ่งบอกว่าเฮ้ยมันนานจริงก็คือว่าตัวเกน้ำมันนะพี่มันตกไป
ซึ่งลักษณะของตัวเครื่องยนต์พวกนี้มันโกหกไม่ได้พี่

ทีนี้เนี่ยเขาก็ขับไปเรื่อยแล้วก็รู้สึกในใจแล้ว
เราถึงจะไม่ได้ศรัทธาในในความเชื่อแต่ก็ขอแลกหน่อยแล้วกัน
คือเขาก็เลยคิดในใจของเขาระลึกว่า ช่วยผมด้วยครับ

ผมขอให้ท่านช่วยเปิดทาง และผมจะนำเหรียญครุฑที่ผมพกมาเนี่ย
แรกเพื่อให้ท่านช่วยเปิดครับ
พอเขาระลึกไปแบบนั้นนะครับ
ปรากฏว่าเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันก็ราบลื่นขึ้นพี่
เขาก็ขับรถไปต่ออีกสักพักหนึ่งก็ไปเจอสารของเจ้าพ่อเสือ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จอดรถแป๊บนึงแล้วก็นำเหรียญคุดไปวาง
ด้วยความที่คือเขามองเห็นแล้วว่าตัวรูปปั้นเสือหรืออะไรพวกนี้
มันน่าจะเกิดจากการแลกเปลี่ยนที่ศาลเนี่ยเคยช่วยครับผม
มีคนเอามาแก้บนประมาณนั้น
ครับผมแต่ว่าตัวเขามันไม่ได้มีเสืออะไรแลกเปลี่ยน
ก็เลยใช้ตัวเหรียญเป็นตัวแทนในการแลกเปลี่ยนครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับออกไปต่อเลยพี่
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเพื่อนน้องเขาบอกว่าพี่มันไม่ได้มีเสียงอะไรแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยมันเซฟขึ้นมาเฉยเลยพี่
หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับมอเตอร์ไซค์ครับออกไประยะทางจากศาลเนี่ย
ออกไปปากทางประมาณกิโลเดียวใช้เวลาสรุปแล้วไม่ถึงห้านาที
ไวมากครับผมแล้วพอออกไปถึงปากทางปุ๊บเนี่ยก็ขับต่อไปอีกหน่อยหนึ่งพี่
ก็จะไปถึงใกล้ๆกับบริเวณของทางศูนย์นะครับพิทักษ์พันธุ์สัตว์ป่าใกล้ๆกัน
ทีนี้เขาแวะจอดครับเพราะเห็นว่าเออมันค่อนข้างจะปลอดภัยแล้ว
พอหลังจากที่จอดรถเสร็จสมาชิกแต่ละคนก็ลงจากรถแล้วก็ไปยืนกัน
ทีนี้เนี่ยมันมีอาการแปลกของเพื่อนน้องนะครับที่แวะมาด้วยเนี่ย
เขาเข่าสุดลงไปพี่แล้วก็ร้องไห้บอกพี่ผมขอโทษ
หนึ่งเขาเลยเข้าไปคุยบอกว่าเฮ้ยเป็นไรอะอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาบอกแบบนี้ครับบอกว่า
พี่คือตรงที่พี่เข้าไปกันกับพวกผมอะมัน เคยมีคนตาย ครับแล้วมันก็เป็นที่ที่คนเขาไปเจออะไรกันอะ อ่า อ่า
ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะไปเจอเสร็จแล้วหนึ่งเขาก็เลยเหมือนแบบอบรมไปนะครับเขาก็บอกโอ้โหนี่รู้ไหมเนี่ยว่าแบบต้องไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เออมีจังหวะหนึ่งพี่แจ๊คผมขอโทษไปช่วงตอนที่ออกมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงแรกอะด้วยความที่กำลังบิดออกมาพี่เขาไปเจอหล่มแล้วมันมีมอไซค์ล้มไปจังหวะหนึ่ง
ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวกริชที่พกมาด้วยอะมันก็กระเด็นออกจากมือไปพี่ แล้วหลังจากนั้นมันด้วยความเร่งรีบอะเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะไปเก็บเขาก็เลยบิดต่อออกไปครับผมอืม อืมอืม อ่า
นั่นแหละคือก็เสียกริดไปด้วยซึ่งกริดนั้นก็เป็นสิ่งที่เหมือนได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งเขาก็เสียดายเหมือนกัน ครับทีนี้ก็มีการอบรมน้องไปครับแต่ก็ปลอบด้วยเพราะเห็นเด็กมันร้องไห้อะไรเงี้ยพี่ ครับ
น้องเป็นคนแนะนำว่าพี่ตรงนั้นน่ะนะเขาว่ากันว่าปลามันชุมปลามันเยอะแต่ไม่ได้บอกว่าที่นั่นมีคนตาย
ใช่ครับพี่ ครับผม พอหลังจากที่คุยกับน้องไปเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับก็มีพี่เจ้าหน้าที่อะครับผมเดินมา อันนี้คือเป็นคนแล้วนะพี่ไม่ใช่ลุงนะ ครับผมเป็นพี่เจ้าหน้าที่เดินมาพูดคุยบอกอ้าวน้องทำไมไม่กลับกันอีกอะมาอยู่อะไรอย่างงี้ ทีนี้ทางหนึ่งเขาก็เลยเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ทางพี่เจ้าหน้าที่ฟัเออ ๆ อา ครับอืมอืม ง พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าโอ้โฮน้องเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้เหรอช่วงนี้มันช่วงป่าปิด ครับคือมันเป็นช่วงหน้าฝนพี่แจ๊ค ครับ อืม ครับ อา
แล้วก็ทีนี้เนี่ยหนึ่งก็โอ้โหพี่เออผมก็เกือบไม่รอดมาเหมือนกันอะไรประมาณ นี้ครับแล้วหลังจากนั้นพี่แจ็ครู้เชื่อไหมว่าคือทางพี่เจ้าหน้าที่อะเขาไปทำป้ายเลยนะ แล้วก็เขียนว่าเขตอภัยทานห้าม จับสัตว์น้ำ เอาไปปักไว้บริเวณจุดที่พวกหนึ่งไปเอืม อืม อืมอืม จอครับผม ซึ่งผมก็มาเข้าใจว่าอ๋อที่เขาต้องเขียนแบบนั้นอะมันเป็นการเลี่ยง อืม อืม

แล้วทีนี้ก็ไปเจอภาพ มันเป็นปีศาจลักษณะอสุรกายเนี่ยที่ชื่อว่าเวนดิโก ซึ่งมันเป็นความเชื่อแถวอเมริกาทวีปอเมริกาเหนือ ของชนเผ่าอินเดียนแดงพี่ ลักษณะคือคล้ายกันเลยฮะ ครับแต่ว่าความเชื่อตรงนั้นเนี่ยเขาอธิบายแบบนี้พี่เขาบอกว่ามันเป็นจิอืม อืมครับ อ่า ตชั่วร้ายที่ไปสิงสู่ร่างของมนุษย์

อาจจะเกิดขึ้นกับจากการที่มีอสุรกายตัวหนึ่ง กินมนุษย์เข้าไปแล้ว ทำให้มีการสูบจิตแล้วก็กลายเป็นการรวมจิตชั่วร้าย ก่อให้เกิดเป็นรูปเป็นร่าง ของอสุรกายเป็นอมนุษย์ขึ้นมา ก็ถือว่าคือจริงๆแล้วพอพูดถึงเรื่องครับ ฮะ ครับผม ครับ อืม ใช่พี่ เรื่องในป่านะผมว่ามันไม่มีพรมแดน มันไม่มีเขตมัน ไม่มีอะไรจำเพาะที่บอกว่าถ้าเป็นป่าอืมครับ

อย่างที่บอกคือมันอาจจะเป็นลักษณะเดียวกันแหละ

ว่าน กริ่งกลางดงครับพี่

หมายถึงว่าต้องมีคนไปโดนมันถึงจะดังเหรอ?

ว่านนี้มันจะดังขึ้นมาได้จากการแบบ
เหมือนมันมีสิ่งอะไรไปกระทบมันนะครับ

เพราะฉะนั้นเสียงกริ่งที่มันดังเนี่ยก็คือ
ไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะวิ่ง

ไอ้ว่านนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่า

มันคงจะมีสิ่งลี้ลับอะไรเยอะแยะมากมาย

เรื่องเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในป่า

เพื่อนของคุณเชหยิบกริดออกมา

ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามันไม่เป็นอะไร

จะเกิดในช่วงเดือนสิบเอ็ดครับพี่

เขารู้สึกคิดถึงคุณลุงครับ

ไปที่จุดที่เคยเจอคุณลุงในเหตุการณ์แรกนะครับ

แล้วก็เปิดฝาวางไว้บริเวณพุ่มไม้เหมือนเดิม

งานอดิเลกการตกปลาของเขาอะครับผม

แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ผิดไปครับ

ใช่ครับผมจริงเขาก็ใช้ชื่อนี้ตอนที่เขาถ่ายทอดให้ผมฟัง

นั่นแหละมาขู่ฟ่ออยู่บริเวณข้างหลังพี่

ครับเขาก็เหล่แล้วก็พยายามทำตัวนิ่ง

แต่ว่ามันมีสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นก็คือว่า

นะครับดังมาบอกว่า

เขารักธรรมชาติเหมือนเราปล่อยเขาไป
พอเสียงนั้นดังเสร็จแล้วนะครับ
ทีนี้เนี่ยงูจงอางเนี่ยก็อยู่สงบลงพี่
หลังจากที่ผ่านไปใช่ไหมพี่ข้างหน้ามันก็เป็นลำทาน
ว่ายน้ำขึ้นฝั่งไปขดตัวอยู่ตรงศาล

ใช่ครับผมทีนี้เนี่ยก็เลยได้

ตรงนั้นน่ะไอ้งูตัวนั้นอาจจะเป็น

รู้สึกว่ามันไม่ไม่นี่ละ

แล้วก็เตรียมตัวที่จะขับรถออกไป

คือด้วยความที่เส้นทางมันออกได้หลายเส้นทางนะพี่

ผ่านนะครับผมบริเวณหน้าศาล

ผ่านนะครับงูเขาก็ชูคอ

ขดตัวลงคือเขามองจากกระจก

ทีนี้พอสถานการณ์มันดูปลอดภัย

ขอบคุณนะลุงที่ช่วยอีกครั้งหนึ่ง ครับ อ่า

มีเสียงดังมาจากด้านหลัง
บอกว่าไม่เป็นไรน้องบ่าว

รู้สึกว่ามันผิดปกติมากพี่

มันต้องก้าวร้าวอะคือถ้ามันมาเต็มขนาดมัน

ก้าวร้าวอย่างเดียวคือมันกำลังวางไข่

ผมเคยไปถ่ายรายการ ที่ใต้นี่แหละ

กำลังจะเดินไปที่เหมือนกับเป็นทางเดินผ่าน
พุ่มไม้ทางป่าเพื่อที่จะไปทะลุอีกทางหนึ่ง

มันเป็นเหมือนแบบเป็นอุทยานนะครับผม

ก็มีตากล้องถ่ายผมก็เดินเดินเดิน
พอเดินไปถึงจุดหนึ่งมันมีเสียงที่พื้น
แล้วผมก็มองเห็นว่ามันมีหางของงูที่ตัวลายลาย

หางมันเนี่ยผมว่าน่าจะพอกับแขนผม
แล้วเลื้อยผ่านแบบตัดหลังเราไปอะ
แสดงว่าเราเดินผ่านไปแล้วแล้วเขาคงตกใจ
แล้วก็เลื้อยผ่านไปงูจงอางนอนอาบแดดอยู่
เออคือถ้าตอนนั้นมีใครไปเหยียบสักคนนึงนะ

ผมถึงนึกภาพของงูจงอางที่เลื้อยผ่าน
แล้วแบบตัวลายเขาจะมีลายเป็นบ้อง
บ้องเรียวยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่เนี่ยลายเขาจะเห็นชัด ครับ

แต่ด้วยสัญชาติยานของงูอะส่วนมากคือถ้าเขาไม่มีอะไรเขาจะหนี เขาจะหนี
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีไข่ แล้วเราไปใกล้ในพื้นที่ของเขาเนี่ย
ว่าเขาเอา เออนะครับ อืมครับพี่
กับว่าเรื่องที่คุณเชเล่ามา มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าสามเรื่อง

เริ่มต้นมาจากเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะเข้าไปตกปลาเพื่อไปดูว่าระบบนิเวศของที่เนี่ย มัน สมบูรณ์หรือเปล่า เป็นไง บ้างอืม

ระหว่างที่ตกปลาอยู่มีคุณลุงปริศนาคนหนึ่ง เข็นรถมาทักทาย ครับ
เป็นไงบ้างอ๋อโอเคไม่มีอะไรแค่มาเช็คระบบนิเวศ

หลังจากตกปลาเสร็จปุ๊บหันไปมองอีกทีนึงปรากฏว่าไอ้ทางที่แกเข็นเข้าไปมันเป็นทางตัน
แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับคนอื่นฟังว่าเจอคุณลุงคุณลุงแบบนี้

ชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อคุณลุงคนนี้เสีย อย่าบอกว่าเสียตรงนั้นนะ

หรือ จิตของแกก็ยังผูกพันอยู่ในสถานที่แห่งนี้

ช่วยดูแลหลังจากที่ตัวเองต่อให้ตัวเองเสียไปแล้วตายไปแล้ว ครับผมครับ
แต่จิตของคุณลุงยังคอยดูแลปกป้อง
ผืนป่าอุทยานแห่งนั้นอยู่แห่งนั้นอยู่
ก็อย่างที่เราคุยตั้งแต่แรกว่าถ้าวันนั้นเพื่อนของคุณเชเข้าไปไม่ดี

กับเหตุการณ์ที่คุณเชนเล่ามาทั้งหมดมันเกี่ยวยงเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย ครับผม
เพื่อนของคุณเช มีเพื่อนเป็นคุณลุง ที่เป็นผี มีคิดถึงกันด้วยนะ เออเรื่องนี้มันนานหรือยังนะ ครับ ใช่ครับพี่ ครับผม

ทุกวันนี้เพื่อนของคุณเชยังไปอีกไหมอะ
แล้วก็ได้เล่าให้ผมฟังบอกว่า
ตอนนี้แกไม่ได้ลายพางแล้ว

ใช่ครับเหมือนแบบมีน่าจะมีคนไปเจอ
แกก็คงแหละบริเวณอยู่ในวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในป่านะ
คือถ้าถ้าไม่ไม่ชำนาญจริง อย่าเข้าลึกคนเดียว
หมายถึงว่าอย่าเดินเข้าป่าลึกคนเดียว
มันต้องมีความชำนาญประมาณนึง

เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็ถ้าเราไม่ชำนาญไม่มีความรู้
อย่าเสี่ยงกับการเข้าป่า

เข้าไปแค่อุทยานไปกลางเต็นต์โอเคเข้าใจได้

ขอบคุณมากที่วันนี้มาเล่าเรื่อง

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสมานั่ง
คุยกันแบบนี้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
กันแบบนี้ครับ และสัปดาห์หน้าวันศุกร์สี่ทุ่มตรงอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิมทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง

ส่วนสัปดาห์หน้านั้นแขกรับเชิญจะเป็นใคร

เข้มข้นสนุกตื่นเต้นระทึกขวัญ

นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกที่สำคัญ

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัส
ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ รับชมเรื่องราวผี
โคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน playlist นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ